มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบหกปีนะคะ
ขายลอตเตอรี่อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร ครับ
อยู่ดีเนี่ยเมื่อวันที่สิบพฤษภาคม
มีคนโอนเงินเข้าบัญชีแสนกว่าบาทเลยค่ะ

ถ้าใครจะโอนเงินมาให้เยอะขนาดนี้เนี่ย
คงต้องบอกกันก่อนแล้วแหละว่าโอ้โหจะโอนเงินไปเป็นแสนนะ
ก็ปรากฏว่าไปตรวจสอบดูนะคะว่าโอนมาจากเจ้าของบัญชีที่ชื่อว่าอะไร
ได้ข้อมูลมาแล้วก็ไปตามหายังไม่เจอตัว
ยังไม่เจอตัวคนโอนมาเลยถึงขั้นเดี๋ยวจะต้องไปคุยกับทางธนาคาร
ธนาคารตรวจสอบให้หน่อยว่าโอนผิดบัญชีหรือเปล่า
เขากังวลอย่างนี้หรอ เขากังวลค่ะเขาจะคืนนะคะ
เขาบอกว่าคือมันไม่ใช่เงินของเขาคนที่โอนมาเขาก็คงมีเหตุจำเป็น
ที่จะต้องโอนเงินที่จะต้องใช้เงินก็ต้องตามหาเจ้าของให้ได้
นี่ผู้ชายคนนี้นี่เขาพิการแขนซ้ายขาดด้วยนะ
ใช่ค่ะนายสมศักดิ์ใจแพรอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เป็นเจ้าของร้านขายของชำแล้วก็ขายลอตเตอรี่นะคะ
เป็นผู้พิการด้วยค่ะบ้านของคุณพี่เขาอยู่ที่
หมู่สามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ได้ไปให้ตรวจสอบนะคะว่าคนที่โอนเงินเข้าบัญชี
บาทเนี่ยคือใครโอนผิดบัญชีหรือเปล่า
คือช่วงเที่ยงสิบพฤษภาคมมีแจ้งเตือนมาจากมือถือ
ว่าเงินโอนเข้ามาจำนวนนี้ค่ะผู้โอนก็คือมาจากบัญชีชื่อ
นางสาวอมรรัฐ ก็เลยไปถามภรรยา ไปถามญาติ
ว่าเอ๊ะ ให้ใครโอนเงินมาหรือเปล่า
เพราะถ้ามีใครโอนเงินมาเยอะแบบนี้ต้องแจ้งกันก่อน
ต้องโทรมาบอกก่อน คนในครอบครัวไม่มีใครรู้เรื่องเงินจำนวนนี้เลยค่ะ ครับ
ก็เลยไปปรึกษากำนันกำนันตำบลคลองตัน
เพื่อช่วยกันตามหาเจ้าของเงินที่โอนมาก็คือประกาศกันผ่านทางโซเชียลนะคะ
เพราะว่าจะได้คืนเงินเข้าไปเขาคงต้องจำเป็นต้องใช้เงินนั่นแหละ
แล้วกลัวว่าเดี๋ยวกลายเป็นคนที่กระทำความผิดกฎหมายโยกย้ายเงินอะไรเป็นเงินผิดกฎหมายหรือเปล่า
เขาก็กังวลไปหมดนะคะกำนันก็เลยให้ไปแจ้งตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อความบริสุทธิ์ใจด้วยค่ะ
ก็อยากทราบว่าได้มีเขาได้โอนเงินมา ตั้งแต่วันที่สิบแล้ว
เป็นเวลาสามวันแล้วจะไม่มีใครได้แจ้งมา จึงจะได้ไปแจ้งความที่สถานี บ้านแพ้ว
เพื่อเขาจะเดือดร้อนในการเงินแล้วโอนผิดมายังไม่มาติดต่อ
จึงจะไปแจ้งความที่สถานีอำเภอบ้านแพ้ว อันนี้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
ที่โอนเข้าบัญชีมา หนึ่งแสนสามพันหกร้อยบาทถ้วน
เราต้องการประกาศ ต้องประกาศประกาศหาเจ้าของที่แท้จริง
นี่ค่ะนายสมศักดิ์บอกว่าตัวเองเปิดร้านขายของชำ
แล้วก็มีแผงขายลอตเตอรี่ก็ร้านกับบ้านก็คือที่เดียวกันเลย
ร้านตั้งอยู่หน้าบ้านนะคะอยู่หน้าวัดคลองตัน
ก็อยู่กับภรรยามาสิบสามปีเป็นคนสู้ชีวิตค่ะ
ก็อายุสิบเจ็ดเนี่ยประสบอุบัติเหตุแท่นปั๊มทับมือซ้าย
กลายเป็นคนพิการนะคะ ก็ต้องออกจากงาน ครับ
ก็มาเปิดร้านชำมาเปิดแผงขายลอตเตอรี่
ก็พอจะมีฐานะขึ้นบ้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองสองใบครับ
ได้เงินสี่แสนส่วนเงินที่โอนมาหนึ่งแสนสามพันหกร้อยบาท
นายสมศักดิ์ยืนยันว่าคุยกับญาติพี่น้องคุยกับทุกคนในครอบครัวแล้ว
ไม่มีใครรู้เรื่องกับเงินก้อนนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นการโอนเงินผิดบัญชีแน่
เดี๋ยวจะไปคุยกับทางธนาคารตรวจสอบที่มาแล้วก็ให้เขามาเอาเงินคืนไป
ก็อย่างนี้ก็ดีฮะก็จะได้ชัวร์ไว้ก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะ
เผื่อเป็นสิ่งผิดกฎหมายขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะครับ